ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีนะ
ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่คาบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะถูกมีดแทงเข้าไป

อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ สภาพศพเนี่ยก็คือถูกแทงด้วยมีดมีบาดแผลหลายแห่งตามร่างกายนะครับ แต่ไม่เจอคนที่ก่อเหตุที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะนี่เป็นคดีที่ต้องตามหาตัวคนร้ายต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับหลักฐานในที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยในท้องที่ของ พื้นที่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวนะครับ

อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวนะฮะที่เชียงใหม่นะครับ ชาวบ้านบอกว่านางเล็ดเนี่ยเขาอยู่กับสามีนะ สามีนี่จะเป็นหนุ่มรุ่นน้องแต่เป็นชาวเมียนมา แต่หลังจากที่มาเจอศพเนี่ย ผู้ชายคนนี้หายตัวไปอ่าไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือเปล่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะต้องเร่งติดตามตัวก่อนนะครับ แล้วก็คาดว่าตอนนี้จะเป็นผู้ต้องสงสัยคน
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะสำหรับข้อหาเบื้องต้นถ้าเกิดจะแจ้งข้อหาแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวกัน